ไปดูเรื่องเกี่ยวกับตำรวจอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ในโลกออนไลน์เขามีการแชร์กันค่ะ

ก็จะเป็นใส่ชุดเครื่องแบบรัดหน่อย

แล้วเป็นตำรวจร่างทวมถอดเสื้อออกกำลังกายกลางแจ้ง
เป็นการลดพุงลดน้ำหนักค่ะ
คนคนกลางนี่โอ้พุงใหญ่นะ
ไม่รู้ว่าร้อนหรืออะไรด้วยนะด้วยสีหน้าท่าทางการแสดงออก
หลายคนเขาก็เลยเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะค่ะ

ท้าแสงแดดมุ่งมั่นแข็งขันและตั้งใจกันสุดเลย

บอกว่าเออมันก็น่ารักดีนะที่ตำรวจน้ำหนักเกิน

ออกกำลังกายกลางแดดแบบจ้าแบบนี้เนี่ย
มันมีโอกาสที่จะเป็นลมเป็นแรงอันตรายหรือเปล่า
ต่อให้เป็นคนแข็งแรงก็ตามเวลาร้อนมากมันมีสิทธิ์วูบ
ส่วนอันนี้ค่ะเขาบอกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกในโครงการ
ปรับบุคลิกภาพของตำรวจภาคสอง
ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคสองจังหวัดชนบุรีเขาจัดขึ้น
ร้อยตำรวจโทอำพลอโสโกรองสารวัตรป้องกันปราบปรามซึ่งเป็นครูฝึกเนี่ยนะบอกว่าจริงๆโครงการนี้มีมานานแล้วนะเขาจะคัดตำรวจที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ปกติอวบๆเนี่ยแหละมาเข้าคอร์สลดน้ำหนัก
แล้วก็ไปออกกำลังกายทำกิจกรรมอื่นเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือน
ซึ่งนอกจากเรื่องของการออกกำลังกายแล้วเนี่ยเขายังให้คุมอาหารด้วย
ถือว่าทำถูกหลักโภชนาการก็ดีนะ
นะฮะเราก็เอาเข้ามาปรับบุคลิกภาพโดยการเข้าคอร์สนะครับลดความอ้วน
เป็นการฟิตเน็ตไปประกอบกับการควบคุมอาหาร
เราไม่ให้เขาทานแป้งมากจนเกินไป
สองก็คือเราจะมีผลไม้มาประกอบในช่วงเย็น
เป็นผักพืชผัก
มื้อเราก็จะใส่ในเรื่องของพวกโปรตีนเข้าไปเสริม
เพราะว่าคนเราถ้าไม่ได้ทานอะไรที่แบบ
มันมันเกี่ยวกับการบำรุงร่างกายเนี่ยมันก็จะโหย
คุณดูร่างครูฝึกสิเออเขามีการควบคุมควบคุม
ทีนี้ไปถามกันหน่อยไหมนายตำรวจที่เข้าโครงการในนี้เนี่ยถามเขาหรือยัง

แต่พอเริ่มปรับตัวได้แล้วมันก็สบายขึ้นเรื่อย

จนถึงวันนี้ก็ประมาณสองอาทิตย์

ทำงานที่เคยใส่ไม่อึดอัดเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว

เดี๋ยวไปฟังเสียงเขากันหน่อย

แต่พออยู่มาตอนนี้ก็สิบสี่วันแล้วครับ
ก็เหมือนร่างกายมันปรับตัวครับโอเคอยู่
เข้ามาวันที่หนึ่งก็แปดสิบสามครับ

ใส่ชุดทำงานก็อึดอัด
แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสบายตัวขึ้นเยอะครับ

เจ็ดโลคุณ
เยอะนะสองอาทิตย์เองคุณเจ็ดกิโลกรัม
ไปเข้าคอร์สด้วยเหมือนกัน ลดพุง

ทีนี้หลายคนก็คอมเมนต์เป็นห่วงไงว่า

มันจะส่งผลต่อสุขภาพหรือเปล่า
อันตรายหรือเปล่าใช่มันร้อนมาก
ร้อยตำรวจโทอำพลที่เป็นครูฝึกบอกเลยว่า

การฝึกกลางแจ้งแบบนี้สำหรับคนธรรมดาไม่สมควรอย่างยิ่งห้ามทำนะ
แต่กรณีของตำรวจเนี่ยร่างกายเขาค่อนข้างแข็งแรง
แล้วก็มีการฝึกฝนมาอยู่ตลอดเวลามาระดับหนึ่งแล้ว
เพราะฉะนั้นเลยสามารถออกกำลังกายกลางแจ้งได้
แต่ว่าแต่ละคนก็ดูร่างดูทรงของตัวเองแหละว่าไหวไม่ไหว
ถ้าเกิดมีอาการวูบมีอาการรู้สึกว่าหน้ามืด
เขาก็มีการให้พงให้พักกัน

คือจะบอกก่อนว่าจริงมันไม่ใช่เรื่องค่านิยมว่าต้องผอมถึงจะดูดีหรืออะไรนะ

คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราตัวอึดอัดคุณผู้ชมนึกออกไหม
เวลาวิ่งไล่ตามคนร้ายมันก็จะเหนื่อยง่าย
แล้วบางทีมันทำอะไรมันไม่สะดวกมันไม่คล่องตัว